คุณผู้ชมคะไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับในครอบครัว
แต่มันเป็นอุบัติเหตุค่ะก็น่าจะรู้จักกันดีนะคะ
สำหรับคุณจอนนี่มือปราบล่าสุดเนี่ยหลังจากที่เขามีการไลฟ์
ระหว่างทางที่ไปโรงพยาบาลหลังจากที่แม่ยายแล้วก็ลูกสาวตัวน้อย
วัยเพียงห้าขวบเท่านั้นค่ะประสบอุบัติเหตุนะคะ
ก็มีความคืบหน้าเรื่องนี้มาค่ะคือเท่าที่ทราบมาเนี่ยคือทั้งตัวแม่ยาย
แล้วก็ตัวลูกเนี่ยอาการค่อนข้างสาหัสนะคะ
ในระหว่างนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพนะคะจากทาง เฟซบุ๊ก ตะลึงกรุงจอนนี่มือปราบ
ก็คือเป็นเพจของคุณจอนนี่เองค่ะ มีการไลฟ์นะคะ แล้วก็ร้องไห้ตลอดเลยระหว่างทางค่ะ
ก็ขอให้ประชาชนเปิดทางให้รถฉุกเฉินนำแม่ยายแล้วก็ลูกสาวของเขา
ส่งโรงพยาบาลได้โดยเร็วที่สุดแล้วในไลฟ์เนี่ยก็ยังมีการพูดถึงว่า
เจ้าหน้าที่พยาบาลทุกคนที่อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยช่วยด้วยช่วยแม่ยายกับลูกสาวผมด้วย
ลองไปดูคลิปบางช่วงบางตอนค่ะ
คือเห็นแล้วสลด นะคะ เพราะว่าเข้า ใจถึงหัวใจ หัวอกของ คนเป็นลูกเขยด้วยแล้วก็เป็นคุณพ่อด้วยนะคะคุณ หมอเจ้าหน้าที่ ช่วยผมหน่อยเด้อ ลูกสาวผมใส่ท่อหายใจไป

มีทีมงานรับสายแล้วก็แจ้งมาแบบนี้ว่า
คุณจอนนี่เนี่ยเขากำลังพักผ่อนเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย

สรรพสิทธิประสงค์ตลอดทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
ส่วนอาการล่าสุดนะคะของลูกสาวของคุณจอนนี่

ยังอยู่ที่ห้องไอซียูนะคะที่โรงพยาบาลอยู่เลย
เริ่มที่จะลืมตารู้สึกตัวได้บ้างแล้ว
แต่น้องยังต้องใส่ท่อช่วยหายใจค่ะ
หมอเองก็ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด

ถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลพิมูลมังสาหาร

ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะ
ก็มีเลือดออกในสมองแขนขาหักด้วย
อาการทั่วไปของแม่ยายเนี่ยยังทรงตัว
ก็ต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดค่ะ
ทีนี้ทางด้านของคู่กรณีหน่อยไหมฝั่งของรถกระบะค่ะนะคะที่มาชนกับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คุณอดิเรกฉิมทองคำ
เราเนี่ยพยายามติดต่อสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่า
มันเกิดอะไรขึ้นนะคะไปชนกันยังไง
แต่ว่าได้รับการปฏิเสธว่าไม่ขอให้ข่าวแต่อย่างใดนะคะ
แล้วก็บอกว่าได้ให้หลักฐานกล้องหน้ารถ

แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะไปเยี่ยมแม่ยายกับลูกสาวของคุณจอนนี่ได้
เพราะมีเรื่องของคดีที่ยังต้องจัดการด้วย
ก็อยากให้ทุกคนขับรถกันใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะคะ
โดยเฉพาะช่วงสงการแบบนี้คือรถเยอะนะคะ
ต้องมีน้ำใจให้กันบนท้องถนนด้วย